พอกับพระเอกสุดหล่อคนนี้เหมือนกันพี่ป้องนวัดคุณผู้ชมค่ะ
อยู่วงการนี้มานานนับนิ้วเลยเลยไปแล้วเลยยี่สิบปีนะ
อยู่มายี่สิบเอ็ดปีแล้วคุณผู้ชมพี่ป้องนี่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพิษวาสนี่รถหายติดทั้งเมืองนะ

วันทองแล้วอีกหลายต่อหลายเรื่องค่ะ
แต่เชื่อไหมคุณพี่ป้องเนี่ยเขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยนะ
ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตานี่อยู่วงการมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ

การแสดงเขาก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะคุณผู้ชม
แต่พอจะเล่นละครเรื่องไหนเป็นไงทำไมต้องเข้าคอร์สการแสดงตลอดเลย
เน้นไปที่การเวิร์คชอปก่อนเริ่มการถ่ายทำอีกนะฮะ
ล่าสุดมีแพลนจะประกบนางเอกลูกรักวิกอโศกน้องเฟิร์นนบจิราค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้แว่วมาว่าเฮียป้องของเรานี่นะคะ
จะกลับมาโชว์ซีกแพคกล้ามแน่นให้ชาวเราได้
อื้อหืออาหากันอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
คือดราม่าจ๋าเลยครับดราม่าแบบ
คือก่อนนี้ไปเล่นมาเรื่องหนึ่งซุปตากับย่าอ่อน

ต้องเวิร์คชอปเราจะได้เข้าขาเข้าคู่กันได้นะคะ
รอติดตามผลงานพี่ป้องเสมอนะ
ปีในวงการการันตีความสามารถอยู่นะจ๊

งานพิธีกรเนี่ยเศรษฐีป้ายแดงเขาก็เลิศอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ